ช่วงนี้ลงใต้กันหน่อยนะคะเพราะว่ามีฝนตกหนักติดต่อกัน
โดยเฉพาะในพื้นที่เบตงจังหวัดยาลา
ฝนตกหนักติดต่อกันสองวันนะคะ
ทำให้เกิดดินสไลด์ทับบ้านเรือนประชาชนสองหลังด้วยกัน
มีหลังหนึ่งมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เป็นบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าในตำบลไอเยอเวงอำเภอเบตงค่ะ
สภาพก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
ดินเนี่ยสไลด์ลงมาทับบ้านได้รับความเสียหาย
แล้วก็มีคนถูกดินสไลด์ทับอยู่หนึ่งราย
หลังที่จะได้รับแจ้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็รีบลงพื้นที่นะคะ
มีตำรวจต่อชดหน่วยเฉพาะกิจที่สี่สิบสี่มีอาสาสมัคร
แล้วก็มีกู้ภัยสว่างธรรมสถานเบตงด้วย
ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ
อยู่ในสวนยางพาราห่างถนนสายหลักประมาณสิบเมตร
ชาวบ้านกำลังช่วยกันขุดดินในห้องนอนเลยค่ะ
เพราะว่ามีดินสไลด์ลงมาจากภูเขา
เอาต่อไม้ขนาดใหญ่ลงมาด้วย
ทำให้ผนังปูนของบ้านเนี่ยพังถล่มลงมา
แล้วก็ทับร่างนางบีดอกฮาบินวัยเจ็ดสิบหกปีที่นอนหลับอยู่ในห้อง

เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านก็ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงค่ะ

เลย อ๋อตื่นตื่นตื่นมา
ก็ดินทับที่ อ่าผมได้ยินพลึกทีเดียวก็ดิน
ครึ่งตัวแล้ว อ๋อแล้วพี่ออกมาไงครับ ผมก็ตะกุยตะกายออกมาแล้วก็ผมยืน
ดินมันยังไม่เยอะไงผมอยู่ช่วงริมริม
แล้วหลังจากนั้นก็ ก็วิ่งไปหาจอบก็ขุดขุดดิน ขุดลงมา
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้มีดินสไลด์ทับบ้านพังเสียหายไปอีกหนึ่งหลังค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหนึ่งทับสี่สิบเก้าหมู่สี่
ตำบลตะเนาะแมร้ออำเภอเบตงนะคะ

คือมีภูเขาดินเล็กอยู่หลังบ้านนะคะ
ดินสไลด์ลงมาทับที่ห้องครัวห้องนอน
สินเสียหายบ้านพังเกือบทั้งหลังนะคะ
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับอันตราย
หลังเกิดเหตุทางอำเภอเบตงก็ไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปให้กำลังใจครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ

ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต ห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ส่วนค่าเสียหายก็จะมีการประสานให้ทางอบตในพื้นที่

เพื่อขออนุมัติเงินซ่อมแซมบ้านในภายหลังด้วยนะคะ